มาดูเรื่องของความสนุกจากทางบ้านดีกว่า
เขาส่งมาให้เรานะครับกับสาวน้อยคนนี้น้อง

กำลังจะคอกไข่

คือไปเรียนมาจากไหนครับ

เรียกควายแปลว่า

ดูอะลูกน่ารักจังเลย

นี่คือการเรียนภาษาอังกฤษแบบใหม่แปลว่า ควาย
ก็อาจจะเป็นเทคนิคไงให้เด็กจำได้

งูมันเลื้อยเข้าไปในห้องนอน
อะไรแบบนี้น่ารัก อารมณ์แบบอย่างนั้น
ขอบคุณน้องด้วยน้องคนนี้น้องพิมพิชาคูสวัสดิ์
ชื่อเล่นน้องเลิฟฉี่ขวบเอง

รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าว

แล้วก็ท่องศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้ตาชนะเขาดูด้วยกันแล้วกันนะคะ
ใครอยากได้คลิปน่ารักแบบนี้ก็เข้าไปส่งคลิปของคุณได้
รับการออกอากาศก็รับเสื้อยืดตลอดข่าวของเราไปเลยนะครับ